โอ้โห เอ้า เอาเอา

ทางนู้นค่ะไปทางนู้นไปทางนู้นหลายตัวเลย

สงสัยร้อนต้องไปอาบน้ำแร่หน่อย

ช่วงนี้ใครที่มีโครงสร้างอะไรที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
ป้ายโฆษณาเล้าเป็ดเล้าไก่แบบนี้
บ้านเรือนที่เป็นไม้ไม่แข็งแรงอาจจะต้องดูแลให้ดีหน่อย

แล้วก็วันนี้หลักก็จะมาแถวบริเวณตอนกลางประเทศไทยแล้ว
บอกแบบนี้ว่าเวลากลุ่มฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อน
เขาจะค่อยมาจากภาคอีสาน นะครับ ครับ

ช่วงเมื่อวานเนี่ยเขาอยู่แถวบริเวณรอยต่อ

ดังนั้นกรุงเทพเป็นเฉียดเท่านั้น
แต่ว่าตอนนี้เข้ามาปีกตะวันตกแล้ว
คือปีกตะวันตกก็คือไล่ตั้งแต่ภาคเหนือยาวลงมาเลย
ผ่านการผ่านแม่ห้องศรลงมา

ดังนั้นวันนี้กรุงเทพอาจจะได้รับผลกระทบค่อนข้างจะหนัก
กว่าช่วงอื่นที่ผ่านมา

แล้ววันนี้ของจริงก็ตกกันมาตั้งแต่เช้าแบบนี้แล้วนะกรุงเทพนะ
เดี๋ยวไปดูกันจะได้วางแผนกันนะครับว่าจังหวัดไหนจะเจออะไรกันบ้าง

ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเป็นเรด้านะครับ
แสดงลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะสังเกตว่าขณะนี้เองกลุ่มฝนเนี่ยนะครับมีทิศทางค่อยเคลื่อนจากบริเวณปีกตะวันออกนะครับ
เขยิบเข้ามาเรื่อยนะครับบริเวณปีกตะวันตกแล้วก็เลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่ามีกลุ่มฝนปกคลุมหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคลองสานพระนครดุสิตราชเทวีพญาไทจตุจักรลาดพร้าวบึงกลุ่มปทุมวันห้วยขวางวัฒนานะครับ
ส่วนสมุทรปราการที่ปฐุมธานีสุพรรณบุรีอยุธยาตอนนี้มีกลุ่มฝนปกคลุมเช่นเดียวกันนะครับ
ก็คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนนั้นจะค่อยเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเข้าปกคลุมต่อในหลายๆจุดเลยทีเดียวนะครับ
จุดที่ต้องระวังต่อไปนี้นะครับที่อาจจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักจตุจักรลาดพร้าวบึงกลุ่มปทุมวันห้วยขวางวัฒนานะครับ
ก็ใครอยู่บริเวณนางกล่าวจะออกไปทำกิจกรรมดังกล่าวออกไปทำงานเตรียมรับมือดี
ส่วนวันนี้ครับอย่างที่บอกไปกลุ่มฝนส่วนใหญ่จะมาปีกตะวันตกของประเทศไทยแล้วนะครับ
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยหลายจังหวัดเลยทีเดียว ภาคเหนือครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ ลำพูน พิษณุโลก เชียงราย ลำปาง กำแพงเพชร พะเยา ตาก พิจิตร แพร่ สุโขทัย แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนบริเวณรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับภาคอีสานเนี่ยนะครับก็ยังคงมีหลายจังหวัดที่ต้องระวังนะครับเลยนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับ
ส่วนภาคกลางครับอย่างที่บอกเลยครับวันนี้อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหนักหน่วงหน่อยนะครับนครสวรรค์ชัยนาทราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสระบุรีอ่างทองอุทัยธานีสุพรรณบุรีสมุทรสงครามกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกยังคงต้องเตรียมเจออย่างต่อเนื่องนะครับ นครนายกชลบุรีราชบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีฉะเชิงเทราตราดนี่พื้นที่เหล่านี้นะครับใครที่
อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าวนะครับ อากาศร้อนจัดๆติดต่อกันมา สองสาม วัน วันนี้แหละครับคงต้องเตรียมรับมือหน่อยสำหรับเรื่องของสภาพอากาศแหมช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมา ฝนที่ตกต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอย่าเพิ่งนำเอามาใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของกรดได้ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับฝนเหล่านี้

ก็ถือว่าเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะลดต้นทุน โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งแบบนี้เนี่ยนะครับ อาหารต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติอาจจะลดน้อยกว่าช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรด้วยในระยะที่ต้องเผชิญกับความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับ ก็เป็น
รื่องราวดีๆนะมาฝากกันไหมตอนนี้ ต้องไปตามหาเป็ดก่อนเพราะว่าฝนกำลัง
เราแล้ว แล้วเป็ดนี่โอ้โหไม่รู้ว่ายังไงแล้วเนี่ยฮะ ใช่ใช่เห็นแล้ว โอ้โหเป็นนก

ยินมาแล้ว นั่นนะ มาละมาละ มามามา เรียกไงนะ อ๋อเราเราเราเราอ่าเราเราเราเราเราเราเรามามามามาเราเราเรา เรียกเรียกเรียกเรียก เราเรา เอายืนรออะไรล่ะ เอาเอาเข้าไปเข้าไป มาแล้วฝนมามาเร็วเร็วเร็วเร็ว ไก่ แล้วทำไมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ฝึกมา

เดี๋ยวจะเคารพธงชาติต้องเตรียม standby แปดโมง อ๋อ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปเก็บไข่ก่อน
เดี๋ยวฝนมาแล้วไม่ได้เก็บนะครับ
ก็ช่วงนี้ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยด้วย